ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเป็นพื้นที่แห่งที่ราบสูงซึ่งมีลักษณะของแอ่งชั้นเกลือหินรองรับอยู่ใต้ดิน
เมื่อเกิดการระเหยอย่างรวดเร็วก็จะทิ้งผลึกเกลือเล็กๆอยู่บนผิวดินเป็นคราบสีขาวสภาพพื้นที่ที่เป็นดินเค็มมีคราบเกลือนี้เอง
ชาวอีสานนำไปผลิตเป็นเกลือสินเทา โดยการหงเกลือสินเทาจะเกิดขึ้นหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วในหน้าแล้ง
ซึ่งวิธีการทำเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านที่สั่งสมกันมาจากคนรุ่นปู่ย่าตายาย ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธ